คนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ไว้ก่อนการเลือกตั้งก่อน
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตใช่ไหมดอม
ความเคลื่อนไหวคุณชูวิทย์เป็นยังไง
ก็เขาใช้คำว่าไล่เมียคบชู้เอาอีหนูเข้าบ้าน

คุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์บอกว่า

พาอีหนูออกงานอย่างเป็นทางการ

หน้าตาพอพาไปวัดตอน
หน้าตาพอพาไปวัดตอนค่ำได้

แล้ววงเล็บว่าแถมพกกัญชาด้วย

จะไหวหรือนี่คุณชูวิทย์ตั้งคำถาม

หมดเวลาทำลับล่อหลบซ่อน
แอบคบชู้เจรจาหวานแหวว

พากันประกาศให้ลุงข้างบ้านฟังว่า

เพราะวิกฤตของประเทศชาติรอไม่ได้
ทั้งที่ตัวเองเป็นคนสร้างวิกฤตให้เกิดขึ้นเอง
เอะอะก็อ้างเรื่องปากท้อง

ยังหน้าด้านให้เมียหลวงช่วยกลับมาซักผ้าให้อีก
ก็คือขอ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงของก้าวไกล

จิตใจมันช่างเฮี่ยมโหด
นี่แหละหนาชายสามโบสถ์แต่ก่อนบอกว่าไล่หนูตีงูเห่า

มีการใช้คำว่าอีหนูในโพสต์แบบรัวครับ

ก็คงไม่ต้องบอกว่าจะหมายถึงใคร
นอกจากนี้ยังวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำเพื่อปากท้อง
ซึ่งเป็นนโยบายหลักของเพื่อไทยอีกด้วยครับ
นี่โพสต์ล่าสุดของคุณชูวิทย์ครับ
พูดถึงเรื่องนี้หน่อยเดี๋ยวเผื่อน้องที่ดูข่าวอยู่
การพาไปวัดตอน ค่ำๆที่เปรียบเทียบหมาย ถึงอะไร แต่นี่ผม ชัดเจนนะครับว่า เราไม่มีส่วนผิด
การพาไป วัดเนี่ยเมื่อก่อนเขาบอกว่านะครับเราไม่มี ของเลย
ถ้าจะพาแฟน ไปวัดไปทำบุญเนี่ยนะ ต้องพาไป เช้า นะครับ แต่ว่า เราเอง เนี่ยไม่ปฏิเสธของเงื่อนไขว่
ถ้าแฟนเราสวยพาไปเพราะว่าตอนเช้าวัดคนเยอะ ค่ะ
ถ้าแฟนเราสวยอย่างน้ำแข็งเนี่ยนะพาไปตอนเช้า
เช้าจะได้ไป อวดเขาว่าแฟนเราสวย คนมาทำบุญเอออะแล้วถ้าเกิด

พาไปค่ำนี่หน้าตาอาจจะเข้าขั้น สวยสวยปลาสลิด
โอ้ยสวยไม่มีหัว เออคือ
เคยเห็นหัวปลาสลิดป่ะล่ะตอนกิน
นั่นแหละฮะนี่คือคำเปรียบเทียบกัน

คนนี้เนี่ยนะวิเคราะห์ ไปข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อตามคนนี้
ถ้ามีคุณชูวิทย์แล้วนี่อีกคนนึง

คือพี่ตู่จตุพรเนี่ยนะบอกเลยแล้วผมเห็นพ้อง
บอกถ้าไม่มีสองลุงเนี่ยตั้งรัฐบาลยาก
โอ้ยก็คิดดูสิ ใช่ จะได้กี่เสียงอะ

แล้วส่วนตัวเบิร์ตเบิร์ตก็ยังไม่เชื่อว่าประชาธิปัตย์
จะมาแม้บางส่วนอะไรอย่างนี้
ผมยังไม่เชื่อเอาฟังพี่ตู่จตุพรก่อนดีกว่า
คุณจตุพรพรมพันธ์แก่นำคณะหลอมรวมประชาชน
ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางไทยรัฐทีวีบอกว่า
หลังจากพักเพื่อไทยแถลงกับภูมิใจไทย
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลนะครับประกาศชัดเจนว่าเพื่อไทย
และก้าวไกลอย่าขาดกันแน่นอนแล้ว
แม้ว่าจะมีความพยายาม อยากจะ ให้กลับบ้านเราเถอะ นะ ประการหลักนั้น เรารับได้และ เรา
แล้วก็ตามค่ะแม้ว่าพักเพื่อไทยเนี่ย
จะบอกว่าจะได้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง
แต่มันยังไม่เกินครึ่งของรัฐสภา
รัฐสภาคืออะไร รัฐสภาไม่รัฐสภาคือมีทั้งสสและสว
เออ น่ะ นะครับ โอ้ โหยังอีกไกล ตราบใดยังไม่มี พรรคสองลุง เพื่อ ไทยและ ภูมิใจ ไทย จะเป็นเสียงตั้งต้นนะครับที่
ก็จะไม่ได้รับเสียงโหวตจากสวหรอกฟังจตุพรพรหมพันธ์ฮะ ถ้าสองพรรคเรารวมกัน เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ถ้าไม่เอาสองลุงเข้าร่วมเนี่ย ไม่มีทางจะตั้งรัฐบาลได้ เอาสองรวมเอาสองลุงเข้าร่วมก็พังตั้งแต่ยังไม่ทันจัด เพราะเพียงแค่แถลงเนี่ยคนก็เต็มทั้งแผ่นดินมันไม่มีทางอื่น
ภายใต้คณิตศาสตร์ ตัวเลขตามคณิตศาสตร์และความชอบธรรมเนี่ย มันสวนทางกัน
หรือสะบัดสัตว์ต่อสิ่งที่พูดหาเสียงไว้กับประชาชน

และพรรคเพื่อไทยที่ต้องผมบอกเลยว่า

ที่น่ากลัวก็คือคนเลือกพรรคเพื่อไทยเอง
ที่เขารู้สึกว่าเขาผิดหวัง แล้วเขาก็จะออกมา
ผมเชื่อว่าโอกาสของคุณเศรษฐาณขณะนี้ทางการเมือง

นี่ไงคือถ้าสมมุติเกิดพูดถึงพักสองลุงนะพี่เบิร์ต
ถ้าเกิดว่าเป็นลุงป้อมอะลุงป้อมอะได้สี่สิบเสียงใช่ไหมลุงตู่อะลุงตู่รวม
ไทยสร้างชาติ สามสิบหก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะโอเคไม่ได้ไม่ได้วางมือแล้วก็ตาม
วางมือไปแล้ว ใช่แต่ว่าคือเขาก็บอกว่าต่อให้เอาลุงไหนสักลุงน่ะ
ก็จะได้เสียงสวมาอีกสักเจ็ดสิบถึงร้อยเสียง
แม่แต่นี่แหละครับคุณผู้ชมดูสองทางเลือกของพักเพื่อไทย
ทำไมคุณจตุพรถึงวิเคราะห์ว่ายาก
นี่แหละฮะคือคุณจุลพรบอกว่า
แค่แถลงว่าจะเอาสองลุมเข้าร่วมก็พังแน่นอน

คือแบบแรกเสนอชื่อคุณเศรษฐาแบบไม่มีสองลุง
แบบที่สองเสนอชื่อคุณอุ้งอิ๊งแบบมีพักสองลุง
ซึ่งแบบหลังอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่เป็นได้กี่วัน
อัน นี้ผม ที่ ที่เราคุยกันไปตอนต้นรายการ เรา เองเนี่ยไม่ ป
โอ้โหเสถียรภาพมันจะง่อนแง่นซะละเกิน
ที่สำคัญประชาชนโอ้โหเหรอ
คุณตู่จตุพรบอกว่าประชาชนคาดการณ์

แล้วคุณอุ้งอิ๊งจะไม่มีแผ่นดินอยู่อีกหรือเปล่า

จะเป็นการปิดฉากตระกูลชินวัฒน์คนสุดท้ายเลยหรือ

แต่ว่าถ้าหลุดมาถึงคุณอุ้งอิงเนี่ย
นะครับและจำเป็นจะต้องแถลงว่า
พรรคที่เข้าร่วมประกอบด้วยพรรคใดบ้าง
และก็มีสองพรรคนะครับ
รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
รวมกระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
ผมเชื่อว่ามันเป็นแรงเหวี่ยงก่อนการโหวตอย่างที่คาดไม่ถึง
ก็คือความชิงชังมันถึงที่สุด
นะครับเป็นการปิดฉากตระกูลชินวัตรคนสุดท้าย
และนี่นะครับพรรคเพื่อไทยก็ถูกปิดฉากโดยปริยาย
ผมเชื่อว่าเขาจะโหวตให้แต่ไม่ได้เป็นนะ
คือโหวตให้ในคนก็เต็มบ้านเต็มเมือง
คือได้เป็นก็แทบจะรากเลือด

และท้ายที่สุดจะมีแผ่นดินอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อื
ส่วนกรณีคุณทักษิณจะได้กลับมาไทยหรือเปล่า
คุณตู่จตุพรบอกว่าถ้าคุณทักษิณนะนะ
อยากกลับบ้านแบบเท่ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว

คนอยากกลับบ้านนะอันนี้ที่คุณจตุพรบอกนะครับ